อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณเศรษฐาจากนักธุรกิจ
แล้วตัดสินใจว่าเอาละไม่เป็นแล้วนักธุรกิจ
มาทำงานการเมืองดีกว่าเพราะอะไรฮะ

แล้วก็สะสมประสบการณ์มานานพอสมควร
ครับ นะครับแล้วก็เข้าใจปัญหาของผมเข้าใจ

ก็คนเล็กก็อายุจะสามสิบอยู่แล้ว
ทุกคนเรียนจบจากสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง
แล้วก็มีงานการทำเป็นหลักเป็นฐานอย่างแน่นอน
แล้วก็หมดห่วงหมดภาระนะครับตัวเองเองบริษัทเองที่เคยบริหารอยู่ก็มี ฐานะสถานะที่ดีพอสมควร ครับ
นะครับแล้วตัวเองก็มีก็มีก็ต้องยอมรับว่ามีว่ามี รายได้มีสินทรัพย์พอแล้ว
ก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นอะไรที่มีความสบายกายแล้ว
แต่ว่าพอเรามาอยู่ในบ้านเมืองที่มีความเหลื่อมล้ำเยอะมาก นะครับมีปัญหาเยอะมาก
แล้วเราคิดว่าเราสามารถ เป็นส่วนหนึ่งของ ทางออกได้
แล้วก็มัวแต่มาคิดเห็นแก่ตัว ว่าเอ๊ะเราจะไม่ ไม่ไม่เปลืองตัวเลยเหรอ
เราจะไม่เสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองในแรกนี้เลยเหรอ
ผมคิดว่าเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปนะครับ
ผมเองผมก็มีเพื่อนนักธุรกิจเยอะเราเองเราก็มีการคุยกันในเวลาทานข้าวเวลาพบปะสังสรรค์กัน
เราก็มาพูดคุยเรื่องบ้านเมือง หลายครั้งหลายหลายโอกาสก็มีการด้อยค่านักการเมือง
มีการ พูดจาอะไรที่มันที่มันค่อนข้างที่จะแบบ ใช้คำว่าอะไรดีแต่พูดอะนะครับดีแต่
ก็เพราะว่าปัญหาบ้านเมืองจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราพูดกันนะครับ
พอลงมาดูแล้วลงมา เป็นประธานที่ปรึกษาของคุณแพทองธารแล้วเนี่ย
เราก็เห็นว่ามันมีความลึกของปัญหานะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราเราเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จในในในหน้าที่การงานมาเนี่ย
ถ้าเกิดเราไม่มาดูปัญหาจริงแล้วเนี่ย ไม่มาเข้าใจปัญหาจริงแล้วเนี่ย
เราก็จะไม่รู้ความลึกของปัญหามัน
ถ้าเกิดไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็ได้แต่ได้แต่พูด
ผมว่ามันก็มันก็เป็นอะไรที่มันมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ ตั้งแต่การมีรัฐประหารขึ้นมาซึ่งผมเองในส่วนตัวผมเนี่ย
ผมไม่เอารัฐประหารอยู่แล้ว นะครับ
ผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่รัฐประหาร
ผมเห็นด้วยกับการเลือกตั้งทุกสี่ปี
ถ้าเกิดรัฐบาลไหนทำอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องเลือกเขา
ใช่ไหมครับแต่การที่ใช้กำลัง มาบังคับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ผมถือเป็นเรื่องที่ผิดอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ที่แคลงใจอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกัน
คือเหตุรัฐประหารที่เกิดขึ้น ทำให้คุณเศรษฐาตัดสินใจเข้ามา

เป็นส่วนใหญ่มากกว่าไอ้เรื่องที่ว่าเป็นนักธุรกิจแล้วเราอยากจะเข้ามาแก้ปัญหาในนามของนักการเมืองมากกว่าอย่างนี้เหรอ มัน

ก็มันมันเป็นในที่โลกสมัยใหม่แล้วบริษัท ประเทศที่เขาอยู่กันมานานขนาดนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่

ประเทศที่เจริญแล้วไม่มีใครเขาเอารัฐประหาร ใช่ไหมครับ
เราก็มีเราก็มีรัฐธรรมนูลอยู่แล้ว ทุกๆสี่ปีก็ต้องมีการเลือกตั้ง
ถ้าเกิดรัฐบาลไหนทำงานไม่ดี ก็ การเลือกตั้งต่อไปก็อย่าไปเลือกเขา ใช่ไหมครับ
แต่พอรัฐบาลที่มีรากฐานมาจากการทำการทำรัฐประหาร
แต่ว่าดัชนีชี้วัดของความทุจริต ที่ทำโดยองค์กรโลกนะ
ไม่ใช่ทำโดยฝ่ายค้านนะ ก็สูงขึ้นมาอีกเยอะจากเจ็ดแปดสิบมาเป็นร้อยสิบ ใช่ไหมครับ
แสดงว่าเหตุผลในการรัฐประหารมันคืออะไรกันแน่ ใช่ไหมครับ
ต้องการมีอำนาจเองหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ต้องการเอาพวกพ้องตัวเองเข้ามาบริหารจัดการประเทศหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
มันก็เป็นมันก็เป็นอะไรที่ที่ที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะ
ต้องยอมรับ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทย
มีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ